ผมป่าหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ เป๊กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
มได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดหรือยัง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ มาละมากันละ อ้าวมากันแล้ว เสียงแห่งความชื่นชม

ร้องได้ให้ล้าน
เกมโชว์ที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้
มีแต่คนพูดถึงกัน พูดถึงตลอด
นะคะมีแต่คนแบบว่าโอ้โหอยากมารายการของเรา
อยากมามากถ้าอยากมามากสมัครเข้ามาค่ะ
รับรองคุณจะได้สนุกนะฮะกับเพลงลูกทุ่ง
และสามารถหยิบเงินล้านกลับบ้านไปได้ด้วย ง่ายนะครับ
แค่คุณมีความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่ง
ร้องไม่ต้องเพราะร้องไม่ต้องดี
ร้องไม่ต้องเด่นถ้าเต้นไม่เอา
เอาแค่เนื้อถูกร้องได้ครบสิบเพลงรับไปเลย
แล้วทำไมล่ะครับเดินผ่านเข้ามาค่ะนะฮะตากล้องรีบหาชื่อ

รถเหมือนกัน เป๊กสีสันสดสวยแล้วคุณป่า ก็สดใสเหมือนกันนะคะ ข้าง นอก ม่วงนี่ดำ เหลือง ม่วง อ่อนจุดนะคะเท่ มาก นะคะ ครับนี่อันนี้นะมีไว้ซับน้ำ จิ้มนิดหน่อย ครับอัน นี้แบบ อืม นะฮะชุด เราก็มีอะไรให้พูดถึงวิจารณ์กันจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้กบเกลื่อนนะฮะ กบเกลื่อนเอามากบเกลื่อนความสามารถของผู้แข่งขันกบเกลื่อนอะไรฮะ โอ้ยเพราะว่าคู่เข้าแข่งขันของเราความสามารถ ไง
ทำไมอ่ะนึกว่าเดินงูกัดป่าเขียว
ซาคุณจิ้งจกเขียวคุณทิพย์และคุณสังค่ะ สวัสดีครับ นี่คือโฉมหน้าเพราะตอนนี้ตำแหน่งแชมป์หรือว่าผู้แข่งขันผู้ท้าชิงผู้เข้ามารุ้นหนึ่งล้านบาทเราว่างอยู่
ว่างอยู่ ครับ อย่าอย่าผมรู้เขาใส่มาให้ถามอย่าไปถามอย่าไปถาม อย่าไปถามพอไปถามเขาไปไม่ถูกเลย เขาไปไม่ถูก เออ ก่อนจะคุยกับท่านอื่น เขามาอีกแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาใส่ไปเหรอ เหรอ ดูซิเขาจะใส่อีกนานไหม เขาจะหาทางออกยังไง ไม่มีอะไรค่ะสบายดีนะคะ สบายดี อะไรครับ สบายดีครับ ผมเห็นแต่งตัวอย่างนั้น

ไม่เพชรบุรีก็เพชรบูรณ์

ทีหลังเล่นเลยว่าแหวนตาก

เขาไปเพชรบูรณ์เออเดี๋ยวไปลบบุรีไปสระบุรีก่อนมันยังทางเดียวกันนี่ไป ทาง พอแล้วหนูขอโทษพอแล้วไง พอแล้วหนูขอโทษจะมาตายจะไปถึงไหนขอโทษไงคะ โอ้มาอีกแล้วมีอะไรอีกอะสองหัวอะไร ไอ้นี่มุกเดิมนะมุกเดิมไม่เอาแล้วหมูเหมืออะไรไม่เอาแล้วนะ สองหัวหัวมันสอง ไม่ใช่
หัวอะไร ไม่เอานะ คนอื่นเขาอาจจะนับถือตุ๊กตาลูกเทพแต่นี่ไหว้ซะ ไหว้ทำไม ไหว้ทำไมอะมันน่ะ พระเทศ
ในวงการบันเทิง อยากเป็นแบบว่าเล่นละครเป็นคนรับใช้อะไรเงี้ยค่ะถนัด สมมติว่าได้รับบทนางร้ายไหนลองทำหน้าแบบนางร้ายพร้อมแล้ว action แก ออกจากบ้าน

หนังอา อะไร หนังของอาหลองอะหนังอาหลอง หนังอาเลยเหรอ ตกใจหมดเลยนึกว่าเล่นหนังอา หนังบู๊เขาหนังอาหลองต้องหนังบู๊เขา
ขอกอลิเกแบบตัวโกง

สักนิดนึง อ่าลิเก เอาแบบว่าลิเกเหนือนะฮะ

นอนที่ไหนแล้วพ่อเอ้ย มันจะเป็นตามกลอน

ฝันว่าตะกรวดนะมันวิ่งไล่กัด
ฝันว่ามาฟัดขาเป๋
ฝันว่าอีกาจิกลูกตาไปกิน
สงสัยจะโดน ลิเกลิเก

เป็นพระเอกแบบว่าหนังแบบอินเดีย

เชิญคุณแม่ครับ

แปดแปด

นี่ไงโอ้โห

แม่มาด้วยนะ

ถ้าเกิดคุณลูกนี่ได้ไปสักหนึ่งล้านนะคุณแม่

นิกบอกว่าจะให้แม่ค่ะ

แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ทำบุญ

ค่ะก็เป็นมะเร็งค่ะ

ค่ะนะคะถ้าคุณแม่กำลังใจดีเข้มแข็ง
รับรองเลยอยู่ได้อีกพันปีล้านปีคุณแม่จ๋า
นะคะ มีเราสองคนเป็นกำลังใจให้

หลายท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับคุณแม่ของคุณนิกเนี่ย
แต่ก่อนนี้ก็เป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับเปิดเพลง

เปิดเพลงลูกทุ่งมายี่สิบกว่าปีเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็วันหนึ่งก็ลูกชายนะฮะที่บ้าน
ก็คุณแม่ก็บอกแล้วไม่เคยเห็นเขาร้องเพลงลูกทุ่ง
วันนี้อยู่เขาก็มาร้องเพลงลูกทุ่ง

คุณแม่ค่ะอยู่ดูรายการของเราไปนาน
เพราะว่ารายการของเราจะอยู่ถึงสามร้อยปีนะฮะ

ให้รายการนี้อยู่คู่ประชาชนไปนานๆ

ค่ะ ขอบคุณ เอาแค่สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สี่ร้อยปีก็พอแล้ว สี่ร้อยปี เอาล่ะเพราะฉะ

ก่อนที่เราจะสมโพธิคุณป่า

ครั้งที่แล้วนะคะโอ้โหสาวสวยของเรา
นะคะหยุดที่หกหมื่นบาทแล้วคว้าเงินกลับบ้านไปได้อย่างเปรมปีเลย
ตัดสินใจที่จะหยุดนะคะทั้งที่เหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย
ใช่แล้วครับตัดสินใจเองนะครับอยู่ในเพลงที่หกนะครับ
ก็เลยรับเงินที่สะสมมานะครับจากห้าเพลงนะครับก็คือหกหมื่นบาท
คุณแอมก็รับไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ ผู้แข่งขันของเรานะครับ
ที่จะมาคว้าเงินล้านว่างอยู่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ
สามารถร่วมสนุกกับเราได้นะครับเพื่อจะสะสมแต้ม
รอลุ้นรางวัลกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์
คอมเมนต์นะคะ ร่วมเล่นเกมค่ะ หรือว่าร่วมเล่นเกม
มาถึงตอนนี้นะครับแน่นอนครับทั้งห้าท่านนะครับ
ที่คุณผู้ชมได้รู้จักไปเมื่อสักครู่นี้จะมีหนึ่งท่านขึ้นมาบนนี้วันนี้แน่นอน

ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาเลยครับ มือถือปิดอย่าคิดว่า ติดแล้วครับคุณยิ่ง
แหมซอยเหลือเกินคุณนิกกดได้ก่อนเป็นคนแรกนะครับ
ถ้าคุณนิกตอบถูกวันนี้ทำฝันให้คุณแม่ได้เลยนะฮะ
มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งล้านบาทแล้วคิดว่าชื่อเพลงอะไรครับ

รักเติมโปร คุณนิก
ตอบ ถูกนะครับ No.

คุณนิกคะถ้าตอบถูกแบบนี้ค่ะ

เชิญเลยครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ

อยากมาแข่งรายการเราเลยอะ
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้แม่เนื้อเย็นนะจงเห็นใจพี่
พี่รอคนโง่ไม่โผล่สักที
หรือว่าคนดีของพี่ไม่มา